เกิดขึ้นในโรงพยาบาลซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
มีคุณแม่วัยใสอายุสิบหกปี
ไปทำคลอดคือเจ็บท้องจะคลอดลูก

ปรากฏว่าเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเมา ครับ

เสร็จปุ๊บก็เข้าไปนอนรอคลอดจนวันรุ่งขึ้นค่ะ
คุณหมอก็ทำคลอดเสร็จปรากฏว่า
อันที่สองหมอลืมผ้าก๊อสเอาไว้อีก
โอ้โหแล้วคือลืมไว้เนี่ยไปตรวจโรงพยาบาล
ไปตรวจพยาบาลก็บอกว่าไม่เจอไม่มีไม่ผิดปกติอะไร
ต้องไปตรวจโรงพยาบาลอื่นนะคะถึงจะรู้
เฟซบุ๊คชื่อห้องสืบสวนสยองนะคะ
โพสต์เรื่องราวขอความเป็นธรรมให้กับคุณแม่วัยสายรายนี้
โดยเล่าบอกว่าตอนนั้นเป็นเวลากลางคืน
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ห้องคลอดเนี่ยมีอาการมืนเมา
เด็กสาวนอนรอคลอดจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น
พยาบาลก็ฉีดยาเร่งคลอดให้จนคลอดทารกออกมาเรียบร้อยปลอดภัย

ทีนี้น้องเนี่ยบอกว่ามันมีอะไรปูดนูนออกมาจากช่องคลอด
เจ็บปวดมากแต่น้องก็ยังเด็กแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันคงเป็นแผลจากการคลอดละมั้ง

ไปเจ็ดวันหญิงสาวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งค่ะ
พยาบาลก็แจ้งบอกว่าไม่ได้เจออะไรผิดปกตินะ
อันนี้คือที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
จนกระทั่งจากเจ็ดวันผ่านไปสี่สิบห้าวันเดือนกว่า
น้องเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอื่นในจังหวัดสมุทรปราการโอ้โห
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่มาได้ยังไง
มีผ้าก๊อสคาอยู่ในช่องคลอดตั้งสองชิ้น
ถึงได้ดึงออกมาแล้วส่งผู้เสียหายไปตรวจภายในเลย
เขาบอกว่าในมดลูกมีแผลเยอะมากอะค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีการติดต่อไปที่โรงพยาบาลต้นเหตุที่ทำคลอดนะคะ
แต่ผ่านไปหลายเดือนแล้วโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ก็เลยต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องความเป็นธรรมนี่แหละ